ลักษณะมีดของบ้านลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ที่ตีขึ้นมาสำหรับใช้งานทางการเกษตรหรือใช้ในชีวิตประจำวันนั้น
มีรูปแบบลักษณะใบมีดหลายแบบเช่นแบบหัวตัดทั้งแบบใส่ด้าม
หรือทำที่จับแบบเป็นบ้อง แบบหัวมนบ้างก็เรียกว่าเป็นแบบหัวลูกไก่
แบบหัวเป่ย มีดกายาหวังมีดเหล่านี้ใช้สำหรับการฟัน
ถากถางลักษณะของใบมีดจึงมีความแข็งแต่ให้การยืดหยุ่นของใบมีดได้ดี
จึงช่วยให้ใบมีดไม่บินแตกจากการใช้งานหนัก